ท่านผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะฮะ
ตำรวจก็ฝากบอกนะครับบอกใครตกเป็นเหยื่อเนี่ย
ต้องแจ้งความต้องกล้าเข้าแจ้งความ ฝากหนุ่มไว้นะ
อ่าไม่งั้นเดี๋ยวมิจฉาชีพมันก็ลอยนวลนะฮะ
เพจวิกเรียนเนี่ยโพสต์เรื่องราวเตือนภัยนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้มีมาอย่างต่อเนื่องแต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าแจ้งความนะครับ
ผู้เสียหายคนหนึ่งคนนี้กล้าเข้าแจ้งความนะครับ
แจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับหญิงสาวไซส์ไลน์หน้าตาดี
หรือว่าหญิงขายบริการทางเพศนะฮะที่เขาแอดไลน์จากในทวิตเตอร์
แล้วถูกหลอกให้โอนเงินนับหมื่นบาทจนเกลี้ยงบัญชีนะครับ
วันนี้เราได้ไปคุยกับผู้ชายคนนี้นะฮะที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
เขาบอกว่ารูปแบบของมิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ย
ไว้หลายอันแล้วแต่ละอันก็จะเป็นรูปภาพผู้หญิงสาวสวย

เมื่อมีคนหลงกลเข้าไปติดต่อพูดคุยตกลงราคาส่วนใหญ่ก็จะ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เมื่อตกลงกันแล้วเนี่ยจะให้โอนเงินมาก่อน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเป็นค่ามัดจำ
หลังจากนั้นจะบอกว่าจากทวิตเตอร์เนี่ยให้ไปติดต่อกันทางไลน์
คุณต้องโอนเงินก่อนหกพันบาทเพื่อเปิดระบบ
เพื่อยืนยันการใช้งานแล้วเป็นค่าประกันความปลอดภัยของผู้หญิงที่จะไปหาคุณอีก สามพัน
บาท นะฮะ อะเก้าพันแล้วนะ
คนร้ายบอกว่าไม่ต้องห่วงตรงนี้เดี๋ยวคืนให้ตอนหลัง
เพราะมันเป็นคนละส่วนกับเรื่องของค่าตัวของน้อง
คนร้ายก็ที่อ้างเป็นแอดมินเนี่ยนะฮะจะบอกว่าคุณไปเปิดโรงแรมรอได้เลย
พอไปเปิดห้องรอเนี่ยฮะผู้เสียหายคนนี้บอกรอนานจนเริ่มผิดสังเกต
พอทักไปถามตามภาพในหน้าจอเลยฮะ
มินก็พูดจาหวานล้อมต่างนานาสุดท้ายบอกว่าโอ้โหพี่
ถ้าเกิดอยากให้มาเร็วเนี่ยต้องปลดล็อกเพื่อปล่อยตัวเด็กออกมาใช้เงินอีกจำนวนหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ก็หลงเชื่อนะฮะเขาโอนจนเกือบหมดบัญชีนะครับ
รู้ตัวอีกทีก็คือเสียรู้แล้วฮะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมันบล็อกการติดต่อทุกช่องทางไปแล้ว
ก็ถูกใจเราอะเราแบบ โอเคอะโอเคกับมัน อ่าใช่ เรามีกำลังที่จะจ่ายได้ แล้วตอนที่เขาบอกว่าให้มีการโอนมัดจำไปก่อนเราเอะใจไหม ตรงนี้
ก็เราก็เหมือนกับเราแบบลองดูแล้วกัน ก็คือต้องก็ต้องยอมรับด้วยถ้าเกิดพูดพูดแบบว่ากันเองก็คือตอนนั้นก็คือความต้องการเราก็แบบว่าเอ้ยเราอยากจะรีบเจอ
ก็ใช่มีส่วนก็เหมือนกับจะรีบเจอ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าเคยครั้งผ่านมาก็คือเคย

แล้วทุกวันนี้คือยังมีการซื้อบริการลักษณะนี้อยู่หรือเปล่า

ตอนนี้ไม่กล้าแล้วแต่คือ คือตอนนี้ถ้าคิดจะซื้อแบบนี้
ก็คือแบบนัดเจอกันเลยแล้วก็จ่ายเงินหน้าหน้างานเลย

จะไม่เอาแล้ว เข็ดแล้วคือก็ต้องพูดว่าตอนนี้คือ ไม่
ด้วยความที่คุณพี่เนี่ยคือไม่มีครอบครัวด้วย
ก็คือเลือกที่จะมีความสุขแบบนี้
อ่าใช่ในส่วนหนึ่งเป็นความสุขไม่ผูกพันเลย
แต่ว่าปัญหาคือว่าผู้เสียหายมักจะไม่กล้ามาแจ้งความ
อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าการซื้อบริการ
จะเป็นกลัวจะเป็นความผิดไหมนะครับ

แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ลักษณะว่าพอมีการแชทจะซื้อบริการแล้วเนี่ย
กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเอาข้อมูลการแชทเนี่ย
ไปขู่เขากลับไปแบล็คเมย์ไปกันโชคเขา
ว่าจะเอาข้อความการติดต่อซื้อขายบริการเนี่ย
ไปบอกคนในครอบครัวไปบอกลูกบอกภรรยา

ให้เห็นว่าคนนี้มีลักษณะที่อยากจะซื้อบริการทางเพศ
ให้เขาเสียหายแล้วก็เรียกเงินเรียกทองก็มี
รองผู้บังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
บอกกับเราว่าหากเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ
ใครตกเป็นเหยื่อขอให้มาแจ้งความนะฮะ ค่ะ
ไม่ต้องกลัวอายนะครับเพราะว่าจะปิดเป็นความลับอยู่แล้วนะครับ

เพราะว่าเข้าข่ายการช่อโกงนะฮะผิดตามกฎหมายนะครับ
ใช่ค่ะก็ออกมาแจ้งความกันได้นะคะคุณผู้ชม